ข่าวหัวร้อนเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย

ก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนะคะคุณผู้ชม

จากกรณีที่มีข่าวเกิดขึ้น
ในสังคมนะคะจากความใจร้อนคิด
ทำเร็วโดยการขาดสติของคนบางกลุ่ม
ซึ่งพี่แหม่มจินตราเองก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
เราคนไทยซึ่งเป็นประเทศที่ได้รับฉายาว่าเป็นสยามเมืองยิ้ม
ก็ควรทำอะไรอย่างมีสติรู้จักควบคุมอารมณ์
และที่สำคัญควรเสพโซเชียลอย่างมีสติเช่นกันค่ะ อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าความรีบเร่งอะไรต่างนะคะในชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็
เราใช้ชีวิตกันแบบว่าเป็นนะคะแบบเอาแต่ใจเอาเรียกรองไม่ได้
บางทีคนอารมณ์ร้อนมันก็โพร่งพรั่งพลูออกไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องต่อไปอีกอย่างนี้ค่ะ
ก็ต้องระวังที่ตัวเราเองเรารับอะไรมารับสื่อรับสารอะไรมาก่อน
เราต้องพยายามควบคุมให้ได้ว่าจริงตรงนั้นเนี่ยมันมันพูดแล้ว
เขาพูดออกมาจากเขาโกรธหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
หรือว่าเขาอาจจะหวังดีกับเราแล้วก็พูดออกมาอะไรอย่างนี้

ว่าจะได้มองสารเขาไม่ผิดเลย
ก่อนนอนสักห้านาทีนั่งสมาธิอะไรไปก็ได้

การมีสติมีสมาธิ

ปัจจุบันนี้ที่มีแต่คนหัวร้อนเต็มไปหมดนะ

มีคนไปรอดูหนุ่มแว่น

นะคะก็ควบคุมสติกันก็แล้วกัน

ใจเย็นกันนะคะจะได้เป็นสยามเมืองยิ้มเหมือนเดิม